ที่ชนบุรีครับมีสถานประกอบการแห่งหนึ่งเนี่ย
เปิดซุกี้หม้อรวมพี่เบิร์ต

ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายไปดื่มไปปาร์ตี้เฮฮากันสนั่นลั่น

โอ้โหพี่ปุ้ยขากระดิกแล้ว

นี่นี่ได้เหรอแบบนี้ได้เหรอ?
ดูสิฮะไม่มีการเว้นระยะห่างอะไรหรอก

ครับไปดื่มเหล้าเคล้านารีกินกันในบ่อน้ำ

เขาเขาจะแซยิดแล้วต้องเข้าใจ ไม่ใช่เออไม่รู้

แล้วอย่างที่เห็นเลยคือไม่มีสวมหน้ากากอนามัย

โพสต์คลิปนี้ลงไปกะว่าจะเรียกลูกค้าไง

เรียกแขกเลยจากลูกค้ากลายเป็นตำรวจ
ตำรวจเห็นแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ

คนที่ปรากฏในคลิปร่วมสิบคนมาดำเนินคดีนี่มาเลยครับ
แบ่งเป็นผู้หญิงสาวที่ถูกว่าจ้างในห้าคน
แล้วก็มีนักเที่ยวกับพนักงานร้านอีกห้าคน
โดนแจ้งข้อหาก็คือร่วมกันฝ่าฝืนคำสั่ง
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชนบุรี
แล้วก็ข้อหาร่วมกันประกอบกิจการ
สถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็สั่งปิดบริการชั่วคราวครับ

ตำรวจได้ทำเรื่องถึงอำเภอเมืองชนบุรี

หงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการ อืม
แต่ว่าเพจของร้านเนี่ยเป็นคนโพสต์คลิปนะ เออแต่รู้เท่าไม่ถึงการอะไม่ว่ากัน
แต่เจ้าของร้านเนี่ยขอโทษสังคมอ้างว่าไอ้บ่อน้ำที่เห็นเนี่ยจ
จริงแล้วตั้งใจจะทำเป็นบ่อกุ้งครับ
บ่อกุ้ง นี่ไงกุ้งเต้น จะทำเป็นบ่อกุ้ง
แต่นี่คนเต้น หรือไม่ ก็อาจจะมีคนชื่อกุ้งกับเต้นอยู่ คน เต้น ค่ะ
แต่ทีนี้มีลูกค้ามาแนะนำเฮ้ยพี่มีบ่อขนาดนี้ไม่ต้องทำหรอกบ่อกุ้ง
ทำเป็นปาร์ตี้สระดีกว่า เออ ปิ๊ง ไอเดียขึ้นมาก็จัดแบบนี้เลยนั่นไง โอ้แนะนำ ดีจัง
ปาร์ตี้โฟมเลยแล้วก็จ้างหญิงสาวมาเต้นในบ่อน้ำ
จนลืมไปเลยว่าตอนนี้โควิดมันยังระบาดอยู่นะครับ
ลืมไปเลยนะ แต่โพสต์คลิปเอง